ไทยเดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิครับ
ก่อนเข้าเก็บตัวอย่างที่พักต่อทันที

นัดที่สองกับมาเลเซียวันที่สิบมกราคมนี้นะครับ

พยายามหาจังหวะจบสกอร์ให้ได้
แต่มันไม่ใช่วันของทีมชาติไทยนะครับ
มาเลเซียก็จะไม่โชคดี

ที่ทำสกอร์ได้ทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่า

แล้วก็แน่นอนที่สนามนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ

ด้วยเสียงเชียร์ของคนไทยครับ
จริงผมว่าเราก็ครองเกมมาได้หมดแหละมันก็
มันก็จริงๆเราครองเกมได้แต่เราก็เรา
ก็หาจังหวะจบไม่ใช่เราไม่พยายามผมก็เชื่อว่าแมตช์
สองมันจะมันจะเป็นเกมของเราแล้วเราสามารถจบสกอร์ได้ ทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าเราโดนอะไรบ้างที่มาเลอะไรเงี้ยทั้งโยนของสิ่งของเข้ามาแล้วก็ทุกอย่างเขากดดันเราเราก็อยากผมก็อยากจะอยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์นะ

ก็ได้ยืดกล้ามเนื้อครับ

สำหรับเกมถัดไปและยังมีการลงสระว่ายน้ำ

เหล่ารุ่นพี่ในทีมอย่างสารวัตรเดชมิตร
สระน้ำก่อนจะกระโดดลงไป

ในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับ
เกมต่อไปทีมชาติไทยนะครับเน้นย้ำกันหน่อยครับ

จะกลับมาเล่นที่ธรรมศาสตร์รังสิตครับ
พบกับมาเลเซียในรอบรองชนะเลิศนะครับ

ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ